ท่านผู้ชมครับถ้าย้อนไปเมื่อสักสามเดือนกว่า
ผมเชื่อว่าทุกคนยังจำได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ค่ะ
คนไปช่วยกันเยอะนะผู้คนทั่วโลกนะมากันที่นี่รวมทั้งท่านนี้ครับจ่าแซม
นี่คือวันที่กำลังขึ้นเครื่องจะเดินทางไป ใช่ต้องบอกก่อนว่าจ่าแซมเนี่ยจริงๆแล้วเป็นอดีตหน่วยซีลนะคะ
ก็คือเป็นหน่วยซิลที่ปลดประจำการไปแล้วแล้วก็ตอนนี้จ่าแซมตอนนั้นเนี่ยทำงานอยู่ที่สุวรรณภูมิ
สนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็ถูกเรียกตัวคือหน่วยซิลเนี่ยจะเป็นหน่วยซิลในปัจจุบัน
หรือว่าอดีตหน่วยซิลเนี่ยถูกเรียกตัวมาช่วยเหลือในภารกิจนี้ทั้งหมด จ่าแซมเองก็ตัดสินใจตอบตกลงไปอย่างไม่ลังเลเลย
เพราะว่าดำน้ำได้ในถ้ำมันมืดมันหินงานมันยาก
ภารกิจของจ่าแซมก็คือการดำน้ำไปวางถังออกซิเจนตามจุดต่างให้กับทีมชุดประดาน้ำ
ที่จะเข้าไปเพื่อที่จะตอนนั้นยังเป็นภารกิจของการที่จะเตรียมตัวช่วยเหลือออกมา
ก็พยายามดำเข้าไปวางถังเพื่อไว้เติมออกซิเจนตลอด ใช่ค่ะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย เบสไลน์
แต่ละทีมเขาก็จะดำวางกันเนี่ยแบ่งกันเป็นกะ คนละประมาณกะหนึ่ง
อาจจะกะเช้าหรือไม่ก็กะเย็นแต่วันนั้นเนี่ย
วันที่ห้ากรกฎาคมจ่าแซมเนี่ยไปสองกะเลย
เนี่ยจ่าแซมก็ยังอัดคลิปพูดคุยบอกเอาไว้นะ
ยังมีการพูดไลน์คุยไลน์กับไลน์กลุ่มครอบครัวที่บ้านอยู่เลยว่า
เดี๋ยวกำลังจะเข้าไปแล้วนะ แล้วก็เข้าไปแต่ปรากฏว่า

เช้ามืดวันที่หกกรกฎาคมตีสองประมาณสักตีสองกว่า
จ่าแซมก็ไม่ได้ออกมาแบบมีลมหายใจ
ก็เสียชีวิตหมดสติระหว่างดำน้ำ
อยู่ในถ้ำนะคะซึ่งหลายคนเนี่ยก็
เศร้าเสียใจกับการจากไปของจาแซมเป็นอย่างมากเพราะว่า
จ๋าแซมเองก็มีครอบครัวด้วยมีลูกด้วย
ไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซึ่งวันนี้
ครบรอบหนึ่งร้อยวันของการจากไปนะคะ
จัดพิธีบำเพ็ญกุศลครบ หนึ่งร้อย วันที่บ้านหนองคูในตำบลเมืองหงส์อำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งก็เป็นบ้านเกิดของจ่าแซมค่ะ
ก็มีคนหลั่งไหลไปร่วมงานเยอะมากนะคะทั้งตัวแทนหัวหน้าส่วนราชการประชาชน
รวมถึงแน่นอนทีมนักฟุตบอลหมูป่าอะคาเดมี่ก็นำโดยนายเอกพลจันทวงศ์หรือว่าโค้ชเอก
พร้อมด้วยสมาชิกทีมหมูป่า แล้วก็ยังมีคณะสงฆ์จากวัดพระธาตุดอยวาวในอำเภอแม่สาย
ก็มาร่วมพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับจ่าแซมกันนะคะ ภายในงานก็มีการทำบุญตักบาตร
ถวายภัตตาหารเช้า แล้วก็ถวายสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์ เสร็จแล้วทีมหมูป่าก็ได้ไปวางพวงมาลัย
แสดงความเคารพบริเวณโกฏที่ตั้งอัฐิของจ่าแซม จากนั้นก็ไปปล่อยปลากันที่อ่างเก็บน้ำห้วยกุดแคน
ซึ่งก็เป็นนี่แหละค่ะสถานที่ตั้งอนุสวรีรูปหล่อโลหะจ่าแซม
ที่ยังไม่ได้มีการทำพิธีบวงสวงอย่างเป็นทางการนะคะแต่ทุกคนก็ไปร่วมถ่ายรูปกัน
ก็มากันครบนะฮะวันนี้
โดยหลังเสร็จพิธีการต่างแล้วเนี่ยนะคะ

ถ่ายภาพด้วยอย่างเป็นกันเองเหมือนกัน

นักร้องนะคะที่มาร่วมงานครั้งนี้ด้วย

มาร้องเพลงสร้างความบันเทิงให้กับผู้ที่มาร่วมงาน
ไม่คิดค่าตัวแม้แต่บาทเดียว

เขาก็มอบให้กับครอบครัวของจ๋าแซม
สมทบในการทำบุญหนึ่งร้อยวันทั้งหมดเลย

โดยโค้ชเอกนะคะที่นำทีมหมูป่ามาร่วมทำบุญเนี่ย
ก็พูดคุยกับผู้สื่อข่าวสั้น
เอกบอกว่าดีใจที่ได้มาร่วมทำบุญให้จ๋าแซมในวันนี้
สัญญาว่าจะดูแลน้องในทีมให้เป็นคนดี
และจะทำกิจกรรมต่างเพื่อจ่าแซมต่อไปเรื่อยนะคะ
ก็ภรรยาของจ่าแซมนะครับ
ก็คือคุณวลีพรกุนันบอกว่าตอนนี้ก็ครบร้อยวันการเสียชีวิตการจากไปของจ่าแซมแล้ว
แต่ในความรู้สึกเหมือนกับเหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นไม่นาน
ทุกวันนี้ก็ยังคงอยู่ที่เดิมนะฮะ
พักอาศัยอยู่ที่บ้านของจ่าแซม
ข้าวของเครื่องใช้ต่างในห้องนอนก็ยังจัดไว้เหมือนเดิม
ทำให้ห้องเสมือนกับว่าจ่าแซมยังอยู่
วันที่ว่างหรือวันหยุดก็จะไปทำบุญให้สามีเสมอนะครับ
แล้วก็จะไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ของจ่าแซมทุกเดือน
รูปภาพสิ่งของพวกนี้ก็เหมือนเดิม ครับพี่ พวก จักรยานที่นอนหรือชุดอะไรเราก็จะแขวนใส่ในตู้ สรุปก็พี่แซมอยู่ในใจ
ก็อยู่ด้วยกัน อยากให้ทุกอย่างมันเหมือนเดิม เพราะถ้าไม่งั้นเราจะอยู่ไม่ได้ ทุกวันนี้ใครถาม เหมือนเดิม ก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ คุณพ่อคุณแม่ของจ่าแซมนี่ก็อายุเยอะแล้ว

ก็เหลือภรรยานี่แหละที่บอกว่าเดี๋ยวจะดูแลต่อให้เอง
เพราะว่าทั้งคู่ก็ไม่ได้มีลูกด้วยกันค่ะนะ
โดยนายวิชัยกุนันนะคะคุณพ่อของจอแซมก็บอกว่าดีใจนะ
ที่ได้ทำบุญส่งบุญกุศลไปถึงลูกชาย
แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่มาร่วมงานค่ะ